แต่ว่าใครที่ชอบเรื่องของอาหารป่าแกงป่าเนี่ยมันต้องมีพริกแกงแบบ แซ่บๆอะ เออ แสบ ร้อนอย่างเงี้ย มีสองพี่น้องคู่หนึ่งเขาทำพริกแกงขายแบบนี้แล้วเป็นสูตรของชาวมอญโบราณ นะฮะมาดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะฮะจริงๆเหมือนที่คุณปุ้ยบอกว่าถ้าเกิดทีวีมันมีกลิ่นนะกลิ่นมันเผ็ดแสบ ร้อนใช่ไหม คะ เออ ค่ะ จะหอม นะฮะอยากให้ตามกลิ่นไปเออ

น้องสตางค์กับน้องนิ้งเขาบอกกับเรานะฮะว่า
รสชาติมันจะเผ็ดแต่มันจะกลมกล่อม

เพราะว่าคนไทยที่เป็นเชื้อสายมอนเนี่ย

เป็นสมุนไพรดีกับสุขภาพ

มันก็ช่วยทำให้น้ำแกงมันเข้มข้นนะ

เพาะดับกลิ่นข้าวปลาทำให้

จะใช้พริกไทยพริกจินดาแห้งผิวมะกรูดหอมแดงกระเทียมขาตะไคร้เนี่ย
กะปิแล้วก็โขกกันเข้าไปผสมกันให้เนื้อมันพอดีหยาบนะ
โดยผิวมะกรูดกับตะไคร้เนี่ยจะเป็นการช่วยดับกลิ่นขาว
ช่วยขับลมในลำไส้ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้
สตางค์เขาบอกแบบนี้นะว่าสูตรพริกแกงเหล่านี้นะ
ทอดมาจากรุ่นตั้งแต่คุณยาย
มาให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อชิมแล้วว่าอร่อย

คุณแม่ก็เลยใช้พื้นที่ภายในบ้านเปิดเป็นร้านอาหารเล็กครับ
วัตถุดิบก็คือได้ปลาจากแม่น้ำแม่กรองไงนะฮะแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่
แล้วก็นำสูตรเครื่องพริกแกงต้มยำแล้วก็พริกแกงเผ็ดเนี่ย
มาประกอบอาหารเมนูต่างต่างเช่นมีต้มโครงปลาไหลอื้อหือ
แล้วก็คั่วสับนกรสชาติมันก็จะเผ็ดร้อนตามสไตล์ของอาหารป่า
พริกแกงเข้าไปรสชาติก็กลมกล่อมลูกค้าติดใจนะฮะ
สุดท้ายกินเสร็จปุ๊บติดใจก็ขอซื้อพริกแกงกลับไปทำเองที่บ้าน
ค่ะ ก็ขายพริกแกงได้ด้วยนะครับสองสาวเนี่ยเขาบอกว่าเห็นโอกาสในการเพิ่มรายได้
เพราะมีคนชอบแล้วขอซื้อก็เลยทำพริกแกงมาขายเป็นทุนการศึกษา
ในการทำสูตรพริกแกงเลยออกไปจำหน่ายให้กับลูกค้าที่มาขอซื้อหน้าร้าน
แล้วก็ขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วยส่งไปถึงบ้านกิโลหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ใครอยากลิ้มลองสูตรพริกแกงของชาวมอนเชื้อสายชาวมอนโบราณแบบนี้นะฮะ
ไปในเฟซบุ๊กปังหงายพริกแกงแล้วก็ไปสั่งปังหงายพริกแกงเออ
นะฮะสองพี่น้องเขาช่วยกันทำมาหากินแล้วก็เป็นทุนในการเรียนหนังสือต่อไป ดีค่ะ
ของกินเยอะมากเห็นไหมก่อนเที่ยงได้หลายเมนูแล้ว